ตำรวจจริงบนท้องถนน
มีการตั้งด่านรถสิบล้อ

และบางทีตำรวจก็จะวิ่งออกมากลางถนน
เรียกรถที่ต้องการตรวจให้จอด
คือรถบนท้องถนนคือเขาจะแบ่งไว้หลายประเภท
แต่ทีนี้ด่านบางด่านเขาเลือกตรวจเฉพาะรถบรรทุก
นี่แหละค่ะเป็นเหตุให้เกิดคลิปนี้ขึ้น
เพราะว่าตำรวจวิ่งมากลางถนนเลย
และโบกรถบรรทุกให้ตรวจให้จอดเพื่อตรวจ

คันหน้าเขาก็เบรกไม่รู้โบกตัวเองหรือเปล่าเนี่ย

คันที่มีกล้องหน้ารถก็เริ่มเบรก

ถูกรถบรรทุกข้างหลังชนตูดอย่างแรงเลย
เมื่อสักครู่เห็นไหมคะคือตอนแรกวิ่งมาดี
จู่คันที่มีกล้องโดนกระแทก
แล้วก็เด้งไปชนคันสีขาวข้างหน้าอีกทีหนึ่ง
และคนขับรถคันที่มีกล้องเป็นผู้หญิง

บาดเจ็บก็คือหางตาแตกที่ด้านซ้ายเนี่ย

คุณผู้ชมใครเคยเจอเหตุการณ์บ้าง
เกี่ยวกับพอเจ้าหน้าที่เรียกตรวจ
และเราก็อาจจะเข้าใจนึกว่าเป็นรถฉันหรือเปล่า
เราก็อุตส่าห์ชะลอไม่ทันมองรถข้างหลัง
ซึ่งจริงเจ้าหน้าที่จะเรียกตรวจข้างหลัง

ผมเคยเจอเส้นวิภาวดี เส้นเดียวกัน
คู่ขนานกลางถนนเลยตกใจเหมือนกัน
เราก็กลัวรถคันหลังจะชนท้ายเหมือนกัน
เพราะว่าวิภาวดีเขาก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่แถวอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
เคยเข้าประกวดรายการร้องเพลงชื่อดังด้วย
เขาโพสต์เรื่องราวนี้แล้วก็เล่าให้ฟัง

จู่มีตำรวจทางหลวงเดินออกมากลางถนนเลยนะ
เพื่อที่จะโบกรถสิบล้อซึ่งอยู่ด้านหลังสุด
แล้วก็อยู่เลนขวาสุดเพื่อให้หยุดจอดแต่ทีนี้กว่าจะไปถึงเลนขวาสุด ตำรวจก็จะต้องเดินเดินเดินเดินเดินมา เรื่อย ๆรถคัน รถคันที่ขับอยู่เนี่ยเขาก็ต้องชะลอชะลอชะลอนะคะเธอบอกว่าจุดที่ตำรวจอยู่นั้นลักษณะน่าจะเป็นด่าน ครับ โอ้ ใช่ครับเดินลัดข้ามมาเนี่ย
ไม่มีป้ายหรือสัญลักษณ์ใดบ่งบอกว่าตั้งด่านอยู่ด้วย
ทำให้รถเก๋งสีขาวคันหน้าเบรกก่อน
คันผู้เสียหายตามมาเป็นคันที่๓

ก็เบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายอย่างแรงเลยนะคะ
จนบาดเจ็บนี่แหละค่ะตามภาพหางตาซ้ายแตก

เสียหายเหมือนกันเพราะว่าไปทำงานมานะคะ
ต่อมามีอีกหนึ่งคนเป็นผู้เสียหาย
ซึ่งบอกว่าเป็นผู้ประสบเหตุเหมือนกัน
ได้โพสต์หลักฐานยืนยันเอาไว้เพราะว่ามีกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะซึ่งทันทีที่
เผยแพร่ภาพออกไปปรากฏว่ามีคนเข้ามาดู เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันแทบ
มองไม่เห็นตำรวจเลยโผล่มาได้ยังไงกระชั้นชิดแบบนี้
ตำรวจเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุนี้
ซึ่งหลังเกิดเหตุผู้เสียหายไปพบแพทย์

แต่เมื่อพบตำรวจก็เหมือนจะบ่ายเบี่ยง

อ้างว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ดูสิพังยับเลย